เดี๋ยวจะพาไปกินขนมปังปิ้ง

แล้วไปกินแล้วตกอกตกใจกับชื่อร้านจริง
ชื่อร้านขนมปังสกปรก
ถ้าสกปรกแล้วจะกินได้เหรอ

สงสัยอยากรู้ต้องไปดูครับ
เห็นเราอยู่ที่ปางช้างอโยธยาแบบนี้เราไม่ได้พาทุกคนมาเที่ยวนะคะ
แต่วันนี้เราจะพาทุกคนมาทานขนมสุดแปลกที่มีชื่อว่าขนมปังสกปรกกัน
ชื่อแปลกมากว่าแต่ทานแล้วจะสกปรกขนาดไหนกันคะเนี่ย
สวัสดีค่ะหยกจากร้าน ห้าสามเก้า องศานะคะ
ในภาษาจีนหรือภาษาไต้หวันเนี่ยค่ะจะชื่อว่าจางจางเปา
จางจางแปลว่าสกปรกเปาแปลว่าขนมปังรวมกันเป็นขนมปังสกปรกถ้าแปลเป็นไทย
เพราะว่าขนมปังตัวนี้เวลาทานเขาจะมีความพิเศษของเขาคือเวลาทานแล้วมันจะเลอะมือเลอะปากแล้วก็เลอะคือถ้าใส่เสื้อขาวคือเห็นได้ชัดเลยว่ามันจะร่วงลงเสื้อแน่นอนค่ะ
ขนมตัวนี้จริงๆอะเริ่มมาจากเกาหลีแต่ว่าเวลามัน mass เนี่ยคือมัน mass ในประเทศไต้หวันเกิดจากคนเขาทำคลิปเวลาทานอย่างเงี้ยค่ะลงโซเชียลอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วมันก็เป็นไวรัลไปทั่ว
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะ ว่าร้าน ห้าสามเก้า องศาเบเกอรี่ ขนมปังสกปรกร้านนี้นั้นเปิดมาได้ไม่นานมาก แต่กลับสร้างยอดขายได้ปังสุด
ดๆ จะปังยังไงเราลองไปฟังจากปากของคุณหยกกันดีกว่าค่ะ
ผลตอบรับคือต้องบอกเลยว่าดีมากคือยอดวันแรกเนี่ยขายได้ประมาณเหยียบ สามหมื่น กว่าค่ะ
หลังจากที่แบบมีการโปรโมทออกไปให้คนได้รู้จักอย่างเงี้ยค่ะ
มีรายการติดต่อมาหลายรายการนะคะ ทั้งเป็นเพจรีวิว แล้วก็เป็นรายการตามโทรทัศน์
แล้วก็เป็นลูกค้าท่านอื่นรีวิวลง Twitter ไอ จี TikTok ให้อะไรประมาณนี้ค่ะ
ถ้าเป็นวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เนี้ยค่ะจะทำอยู่ที่ ห้าสิบ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ
บางวันก็แล้วแต่ออเดอร์ลูกค้าด้วยค่ะแต่ถ้าทำหน้าร้าน standard เลยคือประมาณหนึ่งร้อยก้อนค่ะ
เห็นไหมล่ะคะว่าปังสุดๆไปเลยล่ะค่ะ เราอยากรู้แล้วล่ะค่ะ ว่าสูตรความอร่อยของขนมปังสกปรกนั้นได้มาจากที่ไหนคะคุณหยก
สูตรนี้จะเป็นสูตรของไต้หวันนะคะ เนื่องจากพี่สาวเนี่ยไปเรียนที่จีน แล้วก็มีเพื่อนแนะนำมาว่าเออเธอลองเอาอันนี้มาขายดีไหมอะไรเงี้ย
ได้สูตรเนี้ยมานานมากๆแล้ว พอลองผิดลองถูกมันรู้สึกว่าไม่ใช่อะคือมันท้ออะเวลาทำแล้วมันผิดเงี้ยค่ะ ก็เลยพับเก็บโครงการนี้ไว้ก่อน
หลังจากนั้นมาเอ่อเพิ่งเข้าเอ่อช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยค่ะก็เริ่มทำขึ้นมาอีกแล้วเราก็ค้นพบว่าเฮ้ยแป้งในไทยมันทำไม่ได้นะก็เลยสั่งนำเข้าแป้งจากไต้หวันถามคนที่เคยไปเรียนด้วยเนี่ยว่าเราสามารถสั่งแป้งตัวนี้เข้ามาได้ไหมก็เลย สามารถทำเป็นขนมตัวนี้ออกมาได้
ของทางร้านเรานะคะจะมีสี่ไส้มีช็อกโกแลตรสนมสตรอเบอรี่แล้วก็ชาเขียวค่ะไส้ชาเขียวนะคะคือเขาจะมีความหอมของชาเขียวถ้าใครเป็นสายชาเขียวเนี่ยคือแนะนำตัวนี้มากๆเลยคือชาเขียวเราอะจะนำเข้ามาจากเชียงใหม่เนื่องจากที่บ้านเนี่ยทำร้านกาแฟก็เลยเฮ้ยชาเขียวของเชียงใหม่หอมอะแล้วก็เลยสั่งมาด้วยกันเนี้ยค่ะคือแต่ว่าตัว
ชาเขียวเนี่ยคือเราจะไม่เอาให้ไส้เขาเป็นชาเขียวตัวไส้เขาจะเป็นรสนมคือเอามาตัดกับรสชาเขียวไม่ให้มันขมหรือกลิ่นชาเขียวแรงเกินไปค่ะ
ตัวช็อกโกแลตนะคะ ตัวนี้คือพยายามจะไม่ทำให้ขมมากหนึ่งเพราะว่าเราต้องการให้เด็กสามารถทานได้ด้วย แล้วก็ไม่ทำให้หวานมาก เพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่ชอบทานหวานกัน พยายามทำให้รสมันอยู่ที่ระดับกลางๆค่ะ
รสนมนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างจะติดหวานนิดนึงสำหรับคนชอบหวานแล้วก็ชอบความหอมของนมนะคะ ตัวด้านหน้าเนี่ยจะโรยด้วยผงไอซิ่งมันก็เป็นเพิ่มความหวานแล้วก็หอมน้ำตาลไอซิ่งค่ะ
รสสตรอเบอรี่นะคะสำหรับสายสตรอเบอรี่คือแนะนำตัวนี้มากเลยเพราะว่าตัวนี้จะหอมสตรอเบอรี่มากๆแต่ว่าจะไม่มีความเปรี้ยวของสตรอเบอรี่มากค่ะ
เราจะเน้นเป็นหอมหวานละมุนสตรอเบอรี่นมอะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนผงสตรอเบอรี่ผงชาเขียวอย่างเงี้ยทางร้านเราอะทำเองคือจะไม่มีวางขายตามท้องตลาดทั่วไป ส่วนผงโกโก้ก็สั่งมาจากที่เดียวกับชาเขียวเลยค่ะ
ค่ะร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่ตลาดน้ำอโยธยาฝั่งปางช้างอโยธยานะคะตั้งอยู่ข้างสำนักงานปางช้างเลยค่ะ
เปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่ สิบ โมงถึง ห้า โมงเย็นค่ะ มีเพจค่ะ ชื่อเพจว่า Bakery by ห้าสามเก้า องศานะคะ ส่วนเบอร์ติดต่อโทรเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก หก สาม สี่ หนึ่ง สอง สี่ ค่ะ
อยากจะเชิญชวนลูกค้าทุกท่านนะคะที่เป็นสายเบเกอรี่นะคะ เข้ามาทานขนมปังที่ร้านเรารับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ อบสดใหม่ทุกวันค่ะ
ดูแล้วหายสงสัยใช่ไหม คือขั้นตอนการทำกรรมวิธีวัตถุดิบเขาสะอาด
แต่เวลากินมันจะเลอะเทอะเปลื้อนนิดนึง เรียกเก๋ๆเป็นชื่อสะดุดหูกันไป เยี่ยมไปเลยค่ะ
ก็เล่นกินที่ปากแต่ไปเลอะที่จมูก บางคนก็กินที่ปากเลอะที่มือเออ
บางคนกินที่ปากเลอะเสื้อเลอะผ้าไปอีกค่ะ มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่า
ขนมปังสกปรกนะคะแต่จริงแล้วเขาทำสะอาดอย่างที่คุณชนะบอกแหละ